ให้มีความสุขแบบนี้นะ มีความสุขไปทุกๆวันค่ะ ค่ะ

มีความสุขจากวันนี้ไปจนวันตาย
กำลังจะบอกว่าคนเราต้องมีความสุขทุกวันไง
จนวันสุดท้ายของชีวิตซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่

โถไอ้เราก็นึกว่าโปรยมายังไงก็ไม่รู้
พอบอกให้มีความสุขจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต

ใช้ชีวิตแบบมีความสุขให้เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย
เหมือนคุณคนนึงนี่นะเขาเสียชีวิตไปแล้วคุณผู้ชม
แต่เขาสั่งเสียบอกญาติไว้ว่าวัน

ไม่ต้องเสียอกเสียใจนะไม่ต้องใส่ชุดดำ
เปิดเพลงให้สนุกสนานกันไปเลยค่ะ

เป็นงานศพของนายสมเกียจบุญโยงอายุห้าสิบหกปี

เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวนะคะ
ซึ่งเขาเป็นคนตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
คือได้บอกกับญาติบอกกับครอบครัวว่า
ถ้าวันหนึ่งจะต้องจากไป
ไม่อยากจะให้ครอบครัวต้องเสียใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเลยนะ

อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นเพลงที่ได้ยินในงานศพเนี่ยก็คือเป็นเพลงที่
หัวหน้าครอบครัวคนนี้เขาชื่นชอบ

โดยเพลงที่เปิดนี่นะเป็นเพลงของศิลปินแห่งชาติอย่าง

หลายเพลงค่ะคุณผู้ชมคือฟังแล้วเนี่ยนึกว่า
แต่ว่าเรื่องราวที่เขาสั่งเสียเป็นยังไงไปฟังเสียงคุณภรรยาบอกหน่อยค่ะ

เป็นคนสนุกเพื่อนฝูงก็รักเขาทุกคน
แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบเพลงของคุณชายเมืองสิง
ก็เลยอยากจะให้วาระสุดท้ายของชีวิตมีความสุขครับ
ฟังเพลงของอาชัยเมืองสิงห์เปิดตลอดงานเลย
อันนี้เป็นการสั่งเสียเป็นการบอกเอาไว้ตั้งแต่ตัวเองยังมีชีวิต
ไม่อยากจะให้ญาติพี่น้องคนในครอบครัวคนมาร่วมงานรู้สึกโศกเศร้าไปด้วย

เพราะฉะนั้นบรรยากาศในงานศพมันก็อบอวนเลยนะคะ

ไปด้วยบรรยากาศแห่งความอบอุ่นด้วยนะคะ
ก็เป็นการจัดงานศพตามความเชื่ออีกแบบหนึ่ง
จริงก็มีหลายคนเนาะที่เราเคยอ่านข่าวได้ติดตาม
อย่างคนในวงการอย่างพ่อโดมก็บอกเอาไว้ว่า

พ่อดมชอบสีชมพูนะคะแล้วก็ชอบเล่นดนตรีด้วย
คืออันนี้ก็เป็นเหมือนคำสั่งเสียเป็นวาระสุดท้ายของผู้ตายแหละว่า
อยากจะให้ทุกคนไม่ได้โศกเศร้ากับการจากไปของเขา
อย่างคุณชนะคุณเคยคิดไหมว่าคุณอยากจะสั่งเสีย

คุณเราต้องอยู่บนโลกแห่งความจริง

เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา

เราก็ต้องคิดเผื่ออนาคตเรา

เอะอะก็จะให้เราสังส่งสั่งเสีย

ไม่ใช่ถามวิสัยทัศน์ไอเดียดูว่าวางแผน
ยังไงเผื่อพวกเราจะแบบมีโอกาสร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนากันไป
คุณยิ่งพูดผมยิ่งรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี
ไม่รู้วันพรุ่งนี้หรือวันไหน

บอกว่าให้เรามีชีวิตอยู่ด้วยความสุขทุกวัน